แน่นอนนะครับนอกเหนือจากเรื่องของตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับหลวงพ่อคูณ
ก็ยังคงมีตัวเลขที่คนเขาพากันไปหากันหน่อยนะ

พาคุณผู้ชมไปดูแต่ละพื้นที่ว่าเขาไปเจอเลขอะไรกันมาบ้างนะครับ
ชาวบ้านจากทั่วทุกสารทิศก็พากันเดินทางไปยังวัดตานเจ็ดช่อ
อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองครับ
ไหว้ขอพรและพิสูจน์ความมหัศจรรย์ของพระพุทธรูป
เป็นพระพุทธรูปทองเหลืองเก่าแก่อายุกว่าหนึ่งร้อยปี
ขนาดความสูงเนี่ย
แล้วก็มีน้ำหนักมากกว่าสามร้อยกิโลกรัม

คืออันนี้เราเคยเล่าไปให้ฟังแล้วคือกลายเป็นว่า
สรุปแล้วไม่มีใครเอาพระพุทธรูปองค์นี้ขึ้นมาเลยใช่ไหมคะ
คือตอนแรกเขาจะเอาไปตั้งไว้ตรงกลางเพื่อที่จะทำพิธี

แล้วปรากฏว่าเหมือนพระพุทธรูปองค์นี้หงายหลัง
แต่ว่าหลายคนก็มีการทำภาพออกมาเปรียบเทียบเหมือนกันนะว่า

มันมีลมมีอากาศอยู่ข้างในนะครับ
แต่ว่าชาวบ้านก็บอกว่านี่มันคือความมหัศจรรย์
นายศรีนวลเกรดผลดีเป็นชาวอำเภอแสวงหาบอกว่า
อยากจะมาพิสูจน์ให้เห็นกับตาเหลือเกิน
ก็เลยมากราบไหว้เพื่อความเป็นสิริมงคล
แล้วก็ขอให้ได้โชคลาภจากพระพุทธรูปทองเหลืององค์นี้

ทางด้านของพระครูพิบูลพัฒนพิมลนะฮะเป็นเจ้าอาวาสวัดตานเจ็ดช่อบอกว่า
ทางวัดเนี่ยก็เตรียมจัดงานประจำปีนะครับในวันที่หนึ่งถึงสามกุมภาพันธ์นี้
วันศุกร์นี้แล้วก็จะมีการจัดทำบ่อน้ำมนต์ขนาดใหญ่
แล้วก็อันเชิญพระพุทธรูปปางเปิดโลกเนื้อทองเหลืองอายุกว่าหนึ่งร้อยปีเนี่ย
ไปประดิษฐานกลางบ่อน้ำมนต์ โดยใช้ชาวบ้านสิบสี่คน
ช่วยกันยกอันเชิญมาเอาไว้เพื่อทำพิธีเจริญพระพุทธมนตร์
หลังจากนั้นปรากฏว่าอ้าวพระไม่ได้ตั้งแต่ก็หงายลอยน้ำแบบนี้
ลอยอยู่ในอ่างน้ำมนต์แบบนี้ก็เลยไม่มีใครเอาตั้งเลย
ก็เลยลอยแบบนี้เลยนะครับเอาเลขอะไรก็ดูเอาละกันไม่
ไม่ทราบเหมือนกันนะฮะนะฮะ ส่วนที่บริเวณตลาดยอดพิมานเขตพระนครกรุงเทพ
มหานครนะคะเช้าเมื่อวานนี้เนี่ยพระครูยะติธรรมานุยุทธ์
เจ้าอาวาสวัดสว่างอารมณ์จังหวัดนครปฐมก็เดินทางไปประกอบพิธีบวงสวง
ตะเคียนโบราณที่นายเฉลียวปรีกราน
ประธานบริหารตลาดยอดพิมารเนี่ยถวายให้กับวัดมา
ตะเคียนนี้นะคะถูกขุดพบเมื่อปีสองพันห้าร้อยห้าสิบหก
ยาวกว่าสิบหกเมตรหนักกว่าสิบตันค่ะ
ต้องใช้รถเครนนะคะถึงจะยกออกจากตัวอาคารขนย้ายไปที่วัดได้
เพื่อจะให้ผู้ที่ศรัทธามากราบไหว้
สำหรับอายุของต้นตะเคียนเท่าที่ตรวจสอบตามกระพีของไม้เนี่ยนะคะ
เขาบอกว่าอายุน่าจะหลักร้อยปีเลยค่ะ
ชาวบ้านนะแห่มารอรับกันเนืองแน่นเลยค่ะ
แล้วก็รีบไหว้ขอโชคลาภส่องหาเลขเด็ดกันไปตามความเชื่อนะคะ
ก็แล้วแต่คุณผู้ชมจะใช้วิจารณญาณแล้วกันนะครับ